ซึ่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเพื่อ สาม คะแนน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีงานแถลงข่าวนะครับกับเกมนัดนี้ครับ

พวกเขาจะถูกมองว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งน้อยที่สุดในสาย
และยืนยันจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม
พร้อมทั้งขอให้รอลุ้นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในวันพรุ่งนี้
ส่วนเฉลิมพงศ์เกิดแก้วมองว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับการเริ่มต้น
และนักเตะทุกคนมีความพร้อมสำหรับแมชนี้

ส่วนประเด็นที่ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมตอนนี้ไม่มีความกดดัน
เพราะทุกคนมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็กำชับเสมอว่าเกมนี้แท้จริงแล้วเป็นเกมในบ้านของตัวเอง
เน้นย้ำให้ทีมลงเล่นเสมือนเป็นเกมในบ้าน
ขณะที่ประเด็นที่ทีมเลือกใช้ผู้เล่นอายุน้อยลงแข่งขันอาเซียนคลับปีนี้นะครับ
เพราะต้องการให้ทีมเก็บประสบการณ์ให้มากที่สุด
และเชื่อว่าจะเค้นศักยภาพออกมาได้ครับ
เกมระหว่างติมอลเลสเต้กับทีมชาติไทยแมชนี้นะครับ

ส่วนอีกคู่ในสาย บี สิงคโปร์จะเจอกับอินโดนีเซียครับ